คนในวงการบันเทิงก็มีกิจกรรมมากมายหลายลักษณะนะคะเพื่อร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
หนึ่งในนั้นก็คือโครงการยอมผ้าเพื่อเพื่อนค่ะ
เป็นการนำเสื้อมาย้อมเป็นสีดำให้กับประชาชนค่ะ
แม้ในเวลานี้ประชาชนยังคงโศกเศร้าต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แต่อีกมุมหนึ่งนะคะก็ทำให้เห็นพลังแห่งความจงรักภักดีของคนในชาติ
ที่หยิบยื่นน้ำใจต่อทุกช่องทาง
ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมจิตอาสานำน้ำดื่มอาหารของใช้ต่าง
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัย
ที่ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสานี้
และจากปัญหาขาดแคลนเสื้อสีดำ
ที่มีประชาชนต้องการสวมใส่เพื่อแสดงความอาลัย
ชมพู่อารยาเอฮาเก็ตและกลุ่มเพื่อนสนิทก็ได้ตั้งโครงการ
ย้อมผ้าเพื่อเพื่อนเพื่อรับบริจาคเสื้อยืดสีต่างๆค่ะ
นำมาย้อมเป็นสีดำสำหรับผู้ที่ต้องการ
รวมถึงนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ขาดแคลนไว้ใช้
สำหรับสวมใส่เพื่อแสดงความอาลัย
นอกจากนี้นะคะสองนักแสดงสาว
คุณเอ๋พรทิพย์และคุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์

ร่วมบริจาคริบบิ้นดำให้กับประชาชนที่ต้องการด้วยค่ะ